ครูเปิดคาแคร์สร้างอาชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนค่ายบางละจันวิทยาคมในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี
โดยโรงเรียนค่ายบางรจันทร์วิทยาคมอยู่ที่ตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
มีร้านคาแคร์ล้างรถสโลแกนว่ารถท่านสะอาดช่วยอนาคตชาติมีรายได้
ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการของนักเรียนระดับชั้นมปลาย
นอกจากเด็กๆจะได้ความรู้แล้ว แต่ยังเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ และนักเรียนสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพหลักในอนาคตอีกด้วย
โดยค่าบริการล้างรถราคา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รายได้แบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกให้กับนักเรียนต้องมีการจัดทำสมุดลงทะเบียน
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าอุปกรณ์ล้างรถต่างและค่าน้ำค่าไฟ
สำหรับท่านใดที่สนใจล้างรถสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าสร้างรายได้ให้กับนักเรียน